เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องราวของวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่ง

เขาเรียกตัวเองว่าเป็นยูทูปเบอร์อัดคลิปลงยูทูปเป็นกลุ่มโอสเล็ต
ไปทำวิรากรรมแผลงอะไรพวกนี้อยู่ตามที่ต่างเยอะแยะไปหมด
แต่อันนี้ล่าสุดนะ คือ เดี๋ยวเราจะให้ท่านดูภาพเนี่ย
บ่ายสามยี่สิบหกนาทีของวันศุกร์
ที่กลุ่มนี้เขาถูกตำรวจตามไปจับหลังจากไปก่อวิรกรรมแผง
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเขาเข็ดแล้วจะไม่ทำอะไรแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะว่าล่าสุดเขาทำยังไงไว้
โอ้ยแล้วเมื่อกี้เนี่ย อยู่บนรถเข็นของห้าง อืม
จัดดีอยู่มึงไม่ตายหรอกเชื่อกูขาไม่หักแขนไม่หัก
แค่เจ็บแค่รู้สึกเจ็บ เอาใช่ปะ เอานะ เอานะเอานะ ไปดิ ไปเลย
แล้วก็ลงไปอย่างนี้ ไหนว่าเข็ดแล้วไง
คือผมก็พยายามตรวจสอบไทม์ไลน์วันเวลานะ
นายคนนี้ เป็นหนึ่งในแก๊งของเขาที่ก่อวิรกรรม
จนเป็นเรื่องเป็นราวโด่งดังแล้วถูกตำรวจจับไป
เรียกไปปรับดำเนินคดีเนี่ยรถเข็นเมื่อสักครู่
ก็ยังไปวิ่งบนต้นไม้เขาเรียกว่า free runner ฟรีอะไรอย่างนี้
แต่วันศุกร์ที่ตำรวจไปควบคุมตัวมาดำเนินคดี
แล้วก็ปรับอะไรกันไปอบรมอะไรกันไปแล้วเนี่ย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ่ายเอาไว้ นานแล้วหรือเปล่าแล้วค่อยโพสต์
หรือว่าพอตำรวจปล่อยตัวมาเสร็จปุ๊บ ทำต่ออีกไม่
น่ะสิ ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่เอาเป็นว่า เป็นเฟซบุ๊คของเขาเอง
มันก็แสดงให้เห็นว่าหลายที่หลายเวลา
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ห้างเขาแล้วว่าเขาจะว่ายังไงรถของรถเข็น
แต่เราเอามาให้เห็นว่าพฤติกรรมแบบนี้
ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่น

บนถนนบนต้นไม้สถานที่สาธารณะแบบนี้

แต่จะก่อนหรือหลังที่ตำรวจไปควบคุมตัวมาจับอบรม
บ่มนิสัยมาปรับมาดำเนินคดี
อันนี้ยังไม่แน่ใจ
แต่ถ้าเป็นหลังเนี่ยแสดงว่าคุณไม่กลัวเลย